สถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเสนาผักไห่บางบานของอายุทยาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นี่ภาพมุมสูงให้ดูกันก่อนแบบนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะเริ่มมาแล้ว

เริ่มท้นตะหลิ่งเข้าไปบ้างแล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะให้ดูมุมสูงแบบนี้ก่อนเอาให้สบายใจกัน ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ โอ้แล้วบ้านสองฝั่งเนี่ยนะ จะเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
พื้นที่เขาเตือนแล้วนะคะให้รีบขนของไปไว้ในที่สูงก่อนเลยนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ไปพบว่าพื้นที่รุ่มต่ำสามอำเภอ
เนี่ยยังมีปริมาณน้ำต่ำกว่าตลิ่งหนึ่งเมตร
ปัจจุบันเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมีการระบายน้ำ แปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจากปริมาณมวลน้ำระดับนี้จะใช้เวลา สามสิบห้า ชั่วโมงไหลมา
ถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแจ้งเตือนไปยังอำเภอต่างๆในพื้นที่ลุ่มต่ำสามอำเภอด้วยกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่บ้านเรือนของประชาชนจะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ
เตือนบอกว่าให้ยกของขึ้นสู่ที่สูงได้แล้ว
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับมวลน้ำที่จะมาถึง
อำเภอประกอบด้วยอำเภอผักไห่อำเภอเสนาอำเภอบางบาน
อย่างผักไห่เนี่ยหลักเลยก็จะเป็นตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดง
ส่วนอำเภอเสนาก็จะเป็นตำบลหัวเวียงนะคะบางบานก็เนี่ยค่ะตัวเมืองเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าไปดูข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางหลักวิชาการเนี่ยนะคะ
มวลน้ำทุกๆหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรจะส่งผลให้ระดับน้ำสูงขึ้น ยี่สิบห้าเซนติเมตร ครับ
แล้วก็จะทำให้น้ำเอ่อท่วมเข้าใต้ถุนบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่รุ่มต่ำ
นี่เป็นข้อมูลสำคัญนะคะ อีกหนึ่งข้อมูล
ผู้อำนวยการโครงการชลประธานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณธนากรตันติกูล
ท่านบอกว่าฝนตกอย่างหนักทางตอนบนแล้วก็ตอนกลาง
เหล่านี้ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันเพิ่มสูงขึ้น
ก็เลยคาดการณ์ว่าคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์ถูกไหม
ตอนเหนือเหนือตอนใต้มาแล้ว ปริมาณก็คือ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไอ้ ใช่ใช่ อืม
มวลน้ำก้อนนี้จะทำให้ภายในไม่เกินสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
พื้นที่รุ่มต่ำจะถูกนำท่วมก่อนพื้นที่อื่น จะมีก็คืออีก

ใช่ค่ะมีพื้นที่ไหนบ้างตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหนึ่งล่ะ
ตำบลศรีกุกอำเภอบางบานของอายุทยาสองล่ะ
ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาของอายุทยาสามล่ะ
ตำบลกุดีตลาดชิดผักไห่อายุทยาสี่ละ

พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่รับน้ำทุกปีอยู่แล้วนะคะ
จะทำให้น้ำท่วมประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พยายามระบายน้ำท้ายเขื่อน
ไม่ให้เกิน หนึ่งพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาทีในระยะนี้ไปก่อนนะคะ
คือถ้าเกิดระบายเร็วกว่านี้น้ำอาจจะมาเร็วกว่านี้
ชาวบ้านก็เดือดร้อนเร็วขึ้นนะคะ
สำหรับช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป

เบื้องต้นสองลูกก็เลยประกาศเตือนให้ประชาชน
ติดตามสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝนอย่างใกล้ชิดนะคะอืม ครับ
ก็แจ้งเตือนคุณผู้ชมดูข่าวไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราน่าจะได้รายงานกันบ่อยเลยนะฮะ